ได้อยู่ได้อยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เฮ้ย เป็นไรเปล่า เฮ้ย

ยกยกยกก่อนยกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

แขนแขนเอาออกเอาออกเอา เอาออก เป็นไรเปล่า

เฮ้ยเรียกรถพยาบาลเลยเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยว ขยับไหวป่ะขยับไหวป่ะ
สติสติสติ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูดู เฮ้ยสติสติก่อน สติสติลูกสติสติสติ สติ